กองสลากพลัสเนี่ยนะครับแกได้มีการไปแจ้งความ
บอกว่ามีคนเนี่ยนำเอาสลากนะฮะไปสแกน
แล้วก็ออกมาขายโดยที่ไม่ได้มีสลากจริง
แล้วก็ไปขายกันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นความผิดทันทีนะฮะ
ทีนี้ต้องเล่าเรื่องราวแบบนี้ก่อนประเด็นที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นจากการที่คุณน็อตเนี่ยนะมีการไปแจ้งความ
ถามว่าสลากทิพย์มันคืออะไรหรือว่าไอ้หวยทิพย์เนี่ยมันคืออะไร
คือจริงแล้วเนี่ยทางแอนนากับทางตะเนี่ยนะครับ
เขาเนี่ยเหมือนกับไปมีหน้าที่ทำงานอยู่ในโชคดีนะฮะ
เขาเรียกว่าโชคดีเอ่อหวยออนไลน์ อ่าเนี่ยฮะ
โชคดีลอตเตอรี่เห็นไหมฮะซ้ายมือเนี่ยนะครับ อืม
ปรากฏว่าวิธีการเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะมีเป็นลักษณะเหมือน
ตเตอรี่ที่มีการสแกนแล้วก็เอาไปลงขายไว้
แต่ใบจริงเนี่ยไม่มีแต่ใบจริงเนี่ยกลับไปอยู่กับกองสลากพลัส
เห็นไหมฮะขวามือของคุณผู้ชมนั่นน่ะกองสลากพลัสนั่นน่ะ
นั่นคือเข้าไปจริง ซึ่งลักษณะเนี้ยคือพวกลายน้องลายน้ำทุกอย่างมันตรงกันหมดเลย
เลขชุดหรือตัวการ์ตูนที่อยู่ในสลากเนี่ยมันก็ตรงกันหมดเลย
ซึ่งจริงแล้วแต่ละใบมันจะไม่เหมือนกันแม้กระทั่งลายน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ต้องไม่เหมือนกันด้วย
แต่อันนี้คือเหมือนกันเปี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นมีการไปตรวจสอบก็ถึงได้พบว่า
โชคดีลอตเตอรี่เนี่ยนะฮะมีการนำเอาสลากที่ไม่มีตัวตนจริงเนี่ย
เอาไปสแกนแล้วเอามาขาย ประเด็นก็เกิดทางน็อตกองสลากพลัสก็เลยไปแจ้งความเนี่ยนะฮะ
คือทั้งหมดเนี่ยนะฮะสามรายนะครับศาลแล้วก็ออกอนุมัติ
ผู้ต้องหมายจับผู้ต้องหาสามรายด้วยกัน ตอนนี้จับกลุ่มไปแล้วสองรายนะครับ
อยู่ระหว่างติดตามตัวหนึ่งรายนะครับในฐานความผิดนะฮะ
ร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นพนันสลากกินรวบ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาร่วมกันโดยทุจริตหรือว่าหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชนมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
หลังจากที่มีการเข้าค้นทั้งสิบสี่แพลตฟอร์ม
ที่มีพฤติกรรมจำหน่ายสลากเกินราคาแล้วก็ปิดบังบาร์โค้ด
เจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยได้มีการตรวจสอบพบว่า
มีการนำสลากมาเวียนขายซ้ำ
จำหน่ายสลากที่ไม่มีอยู่จริง
จึงเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งพฤติการดังกล่าวมีความผิดตามมูลฐานของการฟอกเงินนะฮะ
ขณะเดียวกันครับหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ
บอกว่าตอนนี้ได้รับทราบแล้วกับการออกหมายจับ
เราพร้อมปฏิบัติตามกฎหมายหากเรามีความผิดจริง
แล้วก็จะให้ความร่วมมือในทุกกรณีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตนเอง
ประเทศไทยใช้ระบบกล่าวหาอยู่แล้วถ้าผู้ต้องหาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้
พอเกิดปัญหาวิธีแก้ปัญหาคือเดินเข้าไปหาและแก้

จัดรายการทีวีขายของขายอาหารเสริม
รับรีวิวสินค้าเส้นทางการเงินสามารถตรวจสอบได้
ปัจจุบันเนี่ยยังมีหนี้บ้านหนี้รถเรื่องหนี้สินปัญหาชีวิตคนจะรับรู้แต่ตอนเรามีแล้วก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงมี
มีสลากอยู่ในระบบจริงแต่ไม่มีตัวจริงครับ
เนื่องจากโชคดีลอตเตอรี่ได้ทำการสั่งซื้อไป ปกติ คนที่ขายลอตเตอรี่ให้กับเรา
เขาจะทำการสแกนและส่งลอตเตอรี่ตัวจริงมาให้เราเขาทำการขายให้เรามาสองงวด
มีมางวดที่สามเขาส่งแต่ ใบสแกนมาแต่ไม่ส่งตัวจริงมาครับ
ปรากฏว่าคนที่ขายให้เรานั้นปิดเครื่องหนี เราจึงรู้สึกว่า เราโดนโกงแน่ๆแล้ว
เราจึงทำการยกเลิก ออเดอร์ของลูกค้าครับ เราจึงทำการยกเลิกออเดอร์ของลูกค้า
คือการแชร์ลิงก์ให้กับคนทั่วไปเหมือนกับดาราทุกคนที่รีวิวสินค้า
แบบนั้นแหละครับแต่ผมไม่เคยเอาชื่อเสียงของผมไปหาแดกกับคน
ผมไม่เคยเอาชื่อเสียงของผม ไปหลอกแดกใครครับ
นะฮะ ก็ว่า นี่คือคุณตะบอยสเกาก็พูดมาแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ต้องไปพิสูจน์ตามข้อเท็จจริงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นะครับเพราะว่าหลายคนก็เอ่ออยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ก็มันมันเป็นประเด็นอย่างเมื่อกี้คุณตะเขาก็พยายามชี้แจงบอกว่าอ๋อ
เขานี่มีการสั่งสลากสมมุติมดดำสั่งสลากมดดำ มดดำสแกนไหมพี่
พี่ก็เอามาลงขายแต่สลากจริงมดดำไม่มีการส่งมาให้พี่
เป็นแบบนี้แต่จริงแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว มันก็ลงไม่ได้ไง ค่ะ
มันไม่มีตัวจริงหนูไม่มีต้นคั่วหรอกอ่า
แต่เขาทำไปเพราะว่าครั้งครั้งก่อนมันไม่มีปัญหาถูกไหม
จะมีหรือไม่มีก็ก็ลงไม่ได้ คือไม่ใช่คือง่ายง่ายมันไม่มีสลาก
ทุกวันนี้เราไม่ได้ซื้อหวยแบบเราไม่ได้ไปซื้อหวยแบบ ได้ของ
ตามซื้อตามตามวัดตามวาหรือตามขายทุกวันนี้คนมันเปลี่ยนการแพลตฟอร์มการซื้อหวยมา
วันนี้เรามีอะไรสารพัดมังกรฟ้าสลากกองสลากพลัสอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง
ทำไมอันนี้ไปเอามาได้ยังไง ปรากฏเขาบอก อ่าเอาไปลงได้ยังไง ใบเดียว
ลายน้ำเดียวกัน ของโป๊ะคือกลายมันมีคนถูกไง โห ทีนี้
ไม่ไม่ไอ้ไอ้ประเด็นมีคนถูกมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่เพราะว่าถ้าเกิด
การไปขายหวยทิพย์เนี่ยอย่างเหมือนก่อนที่ผมมานั่งอธิบายให้ฟังอยู่เนี่ย
สมมุติว่าขายไปหนึ่งแสนใบหนึ่งแสนใบที่คุณขายเนี่ย
สมมุติใบละหนึ่งร้อยบาทนะไม่ใช่แปดสิบนะแปดสิบคุณจะได้แปดสิบล้าน
ถ้าขายใบละร้อยคุณได้หนึ่งร้อยล้าน อัตราการเสี่ยงในการถูกเนี่ยนะฮะ ร้อยล้าน
ก็คือสมมุติถ้าเกิดถูกเต็มเหนียวในหนึ่งแสนใบเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงินนะฮะ
สิบกว่าล้านเกือบห้าสิบล้านส่วนที่เหลือคือเป็นกำไร

ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นคือเขามีข้อกฎหมายของทางภาครัฐว่า
ห้ามมีการแบบว่าเอาสลากที่เหมือนกับไม่มีตัวตนเนี่ย
แล้วเอาไปขายมันก็เหมือนกับเป็นการ ขายหวยใต้ดินหลอกลวงประชาชน
กอืมเหมือนหวยใต้ดินเหมือนหวยใต้ดินถูก
อะไรแบบเนี้ยแล้วมันอาจจะมีความผิดมากกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
เยอะแยะมากมายซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอไปดูว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางคุณแอนนากลับมาจะว่ายังไง
ฉันได้คุยกับแอนนา ก็ได้คุยล่าสุดเนี่ย อืม
คุยเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนางก็บอกเดี๋ยวนางจะกลับมา
นางก็บอกว่าหนูเป็นแค่พรีเซนเตอร์ให้เขาแม่
อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้เหรอเป็นพรีเซนเตอร์ทำไมเขาไม่ออกหมายจับแกล่ะ

นะฮะแต่ว่ามันก็มีข้อมูลที่เขียนว่าคุณแอนนาเองเนี่ย

เจ้าของเป็นเป็นก็เป็นกรรมการเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนอะ